ยังอยู่ที่เรื่องบนท้องถนนค่ะแต่ว่าเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรื่องอุบัติเหตุแล้ว
เป็นเรื่องที่เฮ้ยฮือฮา
คุณลองคิดสภาพนะถ้าคุณใช้รถใช้ถนนอยู่แล้วคุณเจอกับรถแบบนี้

ลงทุนขนาดนี้เลยเหรอ
นี่คุณผู้ชมดูคันนี้คันนี้

เห็น ค่ะ เขา เขาเขาไม่มีเวลาล้างรถเหรอครับ
เออดิฉันไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าเนี่ย
ดิฉันคิดว่าเราเห็นเขาแต่เขาอาจจะไม่เห็นใครแล้ว
กระจกโดน สกปรกขนาดนั้นเออจริง ใช่ไหม
คือทำไมมันถึงเป็นแบบนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนนะ
คือสภาพของรถคันนี้อย่างที่เราเห็นเนี่ย
เปื้อนเต็มไปด้วยโครนทั้งคันเลย
แล้วก็จะมีพวกเศษต้นไม้กิ่งไม้อะไรต่างติดอยู่

ก็คิดเหมือนกันเนาะเอ๊ะเอ๊ะรถอะไรมันยังไง
แล้วก็บอกว่าเอ๊ะทำไมรถมันถึงเป็นแบบนี้

เจ้าของ รถนะคะ คือคนนี้ค่ะผสมกินเหนียว
คุณพี่ประเสริฐผนึกทองเป็นชาวปลวกแดงจังหวัดระยอง
คุณพี่บอกว่าเขาเนี่ยทำธุรกิจอพาร์ทเมนต์
แล้วก็เปิดเต็นต์รถมือสองอยู่ที่ระยอง
ใช้ชีวิตตัวคนเดียวเลยไม่มีครอบครัว
แล้วก็เป็นคนไม่ชอบทำอะไรเหมือนชาวบ้าน
เขาก็เลยลองคิดคิดอะไรที่มันแปลก
แล้วก็ใช้โครนผสมดินเหนียวมาแปะรถ
คือตั้งใจตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้

ทุกคนต้องพูดถึงใครไม่พูดถึงไม่ได้
เพราะว่ามันแปลกจริงคุณ

ขับไปไหนจอดที่ไหนก็มีคนเข้ามาถ่ายรูป
บางคนก็มาถามบางคนก็พูดว่า

นี่ค่ะบางคนนะที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ใช้คำว่าคนติดดิน

แล้วนี่นอกจากคนติดดินรถก็ติดดินด้วย

ใช่เป็นดินเหนียวคุณคิดดู
คือมันเป็นไอเดียความคิดของเขาเนาะ
แต่เวลาเจอตำรวจ

เขาบอกว่าเอาที่สบายใจไหม

ยังมีเรื่องเล่านะคุณผู้ชมนะ

ฟังจากเจ้าของรถกันเอาเองดีกว่าจ้า

ผมก็บีบแกผมขอโทษครับอะ

ไอ้นี่มันออกมาจากป่าช้าไหนวะเนี่ย

เออตกใจใส่กันแบบนั้น
คือมันก็ต้องมีตกใจกันบ้างอะ

ลองคิดดูสิมาเจอสภาพรถแบบนี้คุณตกใจไหมอะ อืม นั่นดิ

ด้านหลังกระจกเห็นไหม มันมองไม่เห็นแล้วคุณจะดูกระจกหลังยังไงอะ มันมองไม่เห็น

คุณพี่ประเสริฐเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมคุณชนะ

จะไม่ล้างด้วย แล้วมันจะขึ้นสนิมไหมคะ
ผมผมว่าเอาแค่ตรงตัวรถไม่ว่ากันแต่กระจกช่วยทำให้มันใสหน่อย
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามันจางลงนะมันมันเริ่มจะเลือนลางฝนตกชะไปอะไรอย่างเงี้ยก็
จะแปะเพิ่ม เอาเหรอ ก็คงต้องบอกแบบคุณตำรวจว่า เอาที่สบายใจ
แต่มันเป็นความชอบส่วนบุคคล ก็ว่ากันไม่ได้นะก็รถเขานี่
เอาไหมเดี๋ยวฉันทำรถคุณ เอาที่สบายใจจะบ้าแล้วไม่เอา
แต่ยังไงให้ขับขี่ปลอดภัยแล้วกันนะคะ ปลอดภัยนะ